ร้องได้ให้ล้าน
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกกัน
ตัดสายเยื่อใยสัมพันธ์
เปิดใจพูดกันไม่ต้องลวงหลอก
เอาคนของเธอ
ควงโชว์เหมือนเดินแคสวอล์ก
พาเขาเก้าเดินจากหมอกที่ดูอึมครึม
ลืมเรื่องสองเรา
เป็นไง

กว่าจะนอนที่ร้องต้องร้องเพลงนะครับอเรนนี่ต้องร้องเพลงอเรนนี่ต้องร้องเพลง๑๙
กินซอสเฟรนด์ไฟล์เถอะ โอ้โห ช่างเปรียบ
เทียบจริง คนแต่งเพลงเก่งนะฮะ
ว่าสมัยก่อนคุณพัชรีนี้ร้องเพลง

นอน สมัยก่อน

ค่ะร้องแกว่งไป
ร้องไป เราก็รายการเรา

ชีวิต

สุขค่ะ

ใช้หนี้ให้หมด

ที่สาม มูลค่า
สี่หมื่น บาท

ร้องได้หรือว่าร้องผิด

ง

น้องตาชอบให้แม่ร้องเพลง๒๐

จะได้ โล่งใจออกไป ทำได้จริงแล้วครับ

จินตราภูลาภอย่างที่น้องตานบอกถูกต้องเลยนะครับ

เพลงนี้ถือว่าเป็นการปลดปล่อยสภาวะจิตใจของพี่พัชรี

ในนี้มันอัดอั้นเต็มไปด้วยความอึดอัดและภาระที่ต้องรับผิดชอบ
แต่เมื่อกี้นี้เพลงที่สี่หมื่นเมื่อกี้นี้
เห็นอาการปลดปล่อยและผ่อนคลายของพี่บ้าง
ถ้าเพลงหน้านะคะพี่ถ้าพี่ดีใจ
พี่สามารถดีใจได้เลยแล้วพี่เองแหละจะได้ความสุขตรงนั้น
จริงปล่อยมันออกมาเลยค่ะ
เราจะคอยรับและซัพพอร์ตพี่ไว้

ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทางรายการที่ให้โอกาสคนจนได้มายืนตรงนี้
ทำงานนานมากกว่าจะได้เงินอย่างนี้
ถึงได้มาเราก็ต้องใช้ไปเราต้องกินต้องใช้

เนาะ ทีนี้ก็จะมีเงินสี่หมื่นเป็น
เงินกูที่ไม่ใช่เงินกู้บ้างไง

เป็นคำสั้นแต่ฟังแล้วมันเข้มข้น

เราเปิดโอกาสให้ทุกคน
ได้มีโอกาสแบบคุณพัชรีแบบนี้เลย
ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นต่อม
แห่งความดีใจความปิติที่มันไม่ได้ใช้มาเป็นหลายปีเนี่ย

มันลืมไปแล้วร่างกายมันลืมไปแล้วว่ามันมีอารมณ์นี้ไง
เนื่องด้วยแบบต้องหอบฮิ้วอะไรไว้ไม่รู้ในนี้

สารเอ็นดูฟินนะพี่มันหลั่งออกมาแล้ว ครับ

พี่พัชรีดื่มดำมันพี่
ดื่มดำมัน มีความสุขบ้าง

อยากจะให้คุณพัชรีเก็บความสุขอารมณ์นี้เอาไว้นานเลย
เพราะว่าเราจะให้คุณพัชรีพักก่อน

เดี๋ยวมาต่อกันวันหลังเก็บอารมณ์นี้ไว้นานดื่มดำ
ให้มันอยู่กับเรานานนานความสุขความสุขแบบนี้
มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตคนนี้นะครับคุณพัชรีนะครับ
ได้ใหม่ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้านะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ

เป้าหมายก็อยากกลับบ้านไปอยู่กับลูก
ดูแลเขาเพราะอย่างเราเขาอาจจะบอกว่า

ซื้อปลาทูมากินลูกจะบอกว่าแม่

ก็ต้องเอาเนื้อให้ลูก

กล้างให้ลูกเรากินหัวกับหาง
ตันมีแม่ที่ดีมากเลย
ทุกนาทีทำเพื่อตานจริง
ถ้าวันหนึ่งแม่เกิดไปก่อน